คุณผู้ชมพาไปดูความหวานอีกหนึ่งคู่แล้วกัน

อยากรู้ไหมว่าภาพคู่ภาพแรกของเขาเนี่ย
ส่องหน่อยสิจ๊ะคุณผู้ชม ค่ะ อ๋อไม่ใช่อะไร ริมแม่น้ำ เจ้าพระยา
ยาย่านี่เขาก็ไปนะคะไปดินเนอร์กัน

เปิดศักราชมาณเดชนก็โชว์ความหวานเลยนะจ๊ะ

ส่งภาพคู่นี้มาค่ะให้เราได้อิจฉากัน
หวานเชียวก็ตามธรรมเนียมแหละ
ก็ไปด้วยกันทั้งทีก็ต้องแชร์ภาพมาด้วยกันแบบนี้
ให้แฟนคลับเขาแบบว่ากรี๊ดการ์ดกันนิดนึง

สวัสดีงับไม่ได้มองวิว

คนมีความรักเนี่ยเขาก็จะพูดจาแบบน่ารักแบบนี้
ฉันชอบเขาถ่ายจังเลยอะ ทำไมอะ
ตึกชัดมากแต่หน้าเบลอ
ใจณเดชน์เขาพูดบอกว่าเธอคือคนที่ใช่

เขามองหน้ากันอะเธอ รูปอาจจะเบอร์แต่ความรักที่
ชัดเจน เขาก็บอกไปกันนะ
ส่วนยายาเขาก็โพสต์ไว้เหมือนกันนะคะ
แต่เป็นภาพเดี่ยวที่พี่ณเดชน์เขาถ่ายให้นี่แหละ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะแค่หมุนตัวไปหมุนตัวมา
แหมบอกเลยสวยแล้วอะงงมาก
แล้วผมก็เบาหน้าก็เบา
ไม่ได้เลยอย่าดีกว่าอย่าคิดนะคะ
ส่วนเสียงแซวจากเพื่อนก็ตามมาเหมือนกันนะ
แม่แก้วเองก็ยังมาคอมเมนต์รูปหัวใจแบบนี้ให้เลย
คือปกติไม่ค่อยเห็นน้องเนย่าในลุคที่แบบว่าดูเซ็กซี่เนาะ
แต่จริงเนี่ยน้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมนะ
คือแค่ยืนหมุนตัวหมุนอะไรเฉยเองแค่นั้น
แต่ว่าอินเนอร์แล้วก็ความสวยที่มีมันแบบเปล่ง

นึกถึงเวลาเธอไปอยู่กับแฟนสองคนแล้วถ่ายรูปป่ะล่ะ
คือรูปไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมง่าย

พยายามนึกอยู่ว่าเวลาอยู่กับแฟนสองคนนี้ทำยังไงคือไม่มีแฟนไง
นึกไม่ค่อยออกอุ้ยตาโอ้